มีเสียงเคาะทีนี้หนักหน่อยปั้งปั้งปั้งปั้ง
ก็เดินไปดูที่ตาแมวเหมือนเดิมเป็นผู้ชายแต่งตัวดี
ใส่เสื้อโปโลผมก็เปิดประตูถามมีอะไรครับ
เขาบอกนาย นายมีอะไรให้ใช้ไหมครับพอดีผมดูแลที่นี่อยู่
นายรับเด็กไหมครับ ผมบอกไม่รับอะครับพอดีน้องมาถามแล้วเมื่อกี้
ก็ปิดประตูพอปิดประตูปุ๊บเสียงมันออกจากตู้เสื้อผ้ามาดีจังเลยเนอะ
จังหวะที่นอนหันหน้าเข้าหาผนังอยู่นะก๊อกน้ำอะครับ
เปิดน้ำดังฟูขึ้นมาก็ลุกขึ้นเปิดไฟ
จังหวะที่มือกำลังจะกดสวิตช์ไฟห้องน้ำอะครับ
มือนี้มันไวกว่าไปเปิดประตูออกไวกว่าใช่พอเปิดปุ๊บ
สิ่งแรกที่เจอคือผู้หญิงนั่งยองๆอยู่ข้างถังน้ำ
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผี
แล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์
หลอนสั่นประสาทอย่าเก็บไว้คนเดียวครับส่งเรื่องราวของคุณมาที่
หวังว่าเราคงจะได้มานั่งพูดคุยกัน
เกี่ยวกับประสบการณ์สยองขวัญกันแบบเห็นหน้าแบบนี้นะครับ
และสำหรับวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยนในรายการสถานีผีดุของเรา
เขาไปเช่าบ้านหลังหนึ่งปรากฏว่าบ้านหลังนี้มีประวัติที่โอ้โห
และวันนี้เขามาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาถ่ายทอดให้กับพวกเราได้ฟังกัน
ส่วนจะเป็นใครนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยี่ยมในรายการสถานีผีดุของเรา

สัมภเวษีผีในบ้านถ้าใครเคยฟัง
จะต้องตกใจกับบ้านที่คุณคนนี้เขาไปเช่าอยู่นะตอนแรก
แต่ตอนนี้น่าจะซื้อเป็นที่เรียบร้อยครับ
ยินดีต้อนรับคุณกิตครับสวัสดีครับ

ได้เจอกันครั้งแรก ส่วนมากเราก็จะคุยกันผ่านทางสายโทรศัพท์ ครับผม ครับผม

ถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับผี
ผมมีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณกิจเชื่อเรื่องผีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ

แม้กระทั่งเรื่องสัมภเวษีผีในบ้าน

ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังอยู่ก็ตกใจ
ว่าบ้านที่ได้มาเป็นบ้านของอดีตคนที่เขามีอาชีพทางด้านนี้โดยตรง

แต่วันนี้เนี่ยไม่ได้มาเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น

มาพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องที่จะมาแชร์ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

ประมาณปีห้าห้าครับสิบปี
น่าสนใจครับหลงหลอกหลอนเป็นยังไงครับเรื่องนี้
ก็คือผมเนี่ย ช่วงปีห้าห้าเนี่ยหลังจากน้ำท่วมผมทำอาชีพเกี่ยวกับเป็นช่างภาพสตูดิโอนี่แหละพี่
ก็พี่ชายเป็นเจ้าของรายการช่องหนึ่งทางดาวเทียมนะครับ
เราก็เป็นช่างภาพเราก็อยากจะทำรายการตัวเองบ้างเพราะเรารู้แล้วว่าเราซื้อเวลาอะไรได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
แต่ว่ามันไม่มีทุน ไม่มีทุนพี่ชายก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหาในทุนให้นะครับ
เขาก็พาผมไปเจอนายทุนคนหนึ่งผมขอใช้ชื่อว่าแอลแล้วกันนะครับคือนายทุนคนนี้ปัจจุบันก็เป็นแฟนผมนี่แหละ นะครับ
ก็คุณแอลเนี่ยเขาทำธุรกิจหลายอย่างแล้วก็ทำเกี่ยวกับอาหารเสริมก็ต้องหาสื่ออยู่แล้วก็ต้องมีสื่อในมืออยู่แล้วเขาก็ตอบตกลงโอเคเขาก็จะเป็นนายทุนให้ผม
งานแรกเนี่ยเขาชวนผมไปถ่ายที่จังหวัดหนึ่งแถวภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง นะครับซึ่ง จังหวัดเนี้ยมันใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยประมาณห้าชั่วโมงก็ถึง นะครับ เราก็โอเคได้ อืม อืมครับ
แต่คุณแอลมีคนขับรถคือผมอะผมไม่รู้จักเส้นทางนอกกรุงเทพเลยเพราะเราไม่เคยไปไหน ก็คนขับรถก็พาไปจังหวัดอุบลไปคุยกับเจ้าภาพผมขอเรียกเขาเจ้าภาพด้วยกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่จัดการเรื่อง การถ่ายทำ location ต่างๆให้หมดเลย ก็คุยกับเจ้าภาพว่าจะมาขอถ่ายประเพณีวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยของจังหวัดนี้เขาก็โอเคแต่เขาจะติดต่อกลับ ก็เรากลับกรุงเทพก็อยู่ได้ประมาณ
ไปมันก็ถึงประมาณตีห้ากว่าๆเราก็เตรียมอุปกรณ์เตรียมถ่ายนะครับเพราะผมไปแค่สองคนกับคุณแอ๋วนะผม ถ่ายเอง ใช่สองคนเอง ก็ถ่ายเองสคริปต์เองทุกอย่างเองหมดตัดเอง นะครับ ก็ถึงตีห้าตีห้ากว่าๆเราก็เจ็ดโมงเราก็เริ่มถ่ายวันนั้นเนี่ยที่เขาเตรียมมาให้เราเนี่ยก็คือเป็นพิธีกรรมทไปกันสองคนเลยเหรอ โอ้ ครับางศาสนาอย่างหนึ่ง อ่าเราก็ถ่ายถ่ายเวลาล่วงเลยไปห้าโมงเย็นละ ก็ถ่ายเสร็จประมาณนั้นนะครับเจ้าภาพก็บอกว่าเอางี้คุณกิตเดี๋ยวขอเลี้ยงข้าวมื้อหนึ่ง อืม

ว่า ห้องหนึ่งอยู่ชั้นสองนะ อ่าห้องสองศูนย์หนึ่ง อีกห้องหนึ่งอยู่ชั้นสี่นะห้องสี่หนึ่งศูนย์ ไม่ติดกัน ไม่ติดกัน ขึ้นไปได้เลย แล้วผมบอกกุญแจครับไม่ต้องใช้กุญแจเปิดได้เลย อ่า แล้วมันเป็นทางบันไดบันได กว้างๆอะครับเดินวนขึ้นไปก็ส่งคุอ่า ครับ เขาไม่ได้ติดกันเหรอ อืม อืม ครับโอ้โห เออณแอลเสร็จผมก็เดินลากกระเป๋าขึ้นไปชั้นสี่ ซึ่งห้องผมอาจจะอยู่ซ้ายมือสุดสุดท้าย ห้องสุดท้าย มันเงียบมันวังเวงมันเงียบเงียบมากจริงครับ ครับครับ
ติดบางดวงก็ดับอะไรเงี้ยสลับกันไปไฟติดติดดับดับบ้าง ครับ ผมถามนิดนึงสิ ตอนนั้นคิดว่ามีแขกคนอื่นพักอยู่ไหม คิดว่าน่าจะเตะคิดว่าน่าจะมีเพราะว่า เขาไม่ให้เราพักชั้นเดียวกัน กับคุณแอ๋ว รถมันมีที่จอดรถข้างหลังอีกครับ แต่รถผมมาจอดข้างหื น้า อ่า ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็ พอถึงห้องเปิดประตูปุ๊บสิ่งแรกที่เราสัมผัสได้คือกลิ่นอับ กลิ่นอับในห้องอะกลิ่นเออ เออ รถอะ อ มอาจจะเป็นไปได้ว่า เฮ้ยคนพักเยอะ ห้องถึงไม่ได้ติดกันโอ เคโอเค กลิ่นเก่าอะครับกลิ่นอับไม้
จัดแจงกระโปรงกระเป๋าเสร็จนะครับเตียงก็เป็นเตียงเก่าผ้าขนหนูบางเก่านะฮะ
อืม นะครับ ครับ แล้วก็กะว่าเออเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วพอเข้าห้องน้ำฝักบัวก็ใช้ไม่ได้
แต่ก็มีถังน้ำแห้งอยู่ใบหนึ่งกับขันอยู่ก็เปิดน้ำ เปิดน้ำเสร็จก็กำลังจะอาบ
มันได้ยินเสียงคนวิ่งคนวิ่งนอกข้างนอกครับ

วิ่งแล้วก็โวยวายไปประมาณ สามสี่ คน เสียง เฮ้ย
ผมก็ตกใจนึกว่าไฟไหม้ ก็รีบเปิดประตูออกไป
ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยมันเงียบเงียบแบบเงียบสงัดเงียบมาก

ทีเดียวผมก็ตกใจ

ประตูห้องน้ำอะครับเปิดประตูห้องน้ำปุ๊บ

อุ้ยไอเสียงที่ปั้งเมื่อกี้
มันไม่ใช่ประตูแต่เป็นประตูตู้เสื้อผ้า

แล้วมันก็เปิดออกแบบมันลักษณะแบบมัน

ผมก็ถ้ามันพังมันเปิดออกอย่างนี้มัน

จังหวะที่อาบอยู่เนี่ย มันมีเหมือนคนอะ เอามืออะ มาลูบ แบบลูบอย่างนี้เลย

ไม่อาบแล้วออกมาปิดประตูห้องน้ำ

ไม่ได้ดังก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกสองที

ก็ประมาณสักอายุยี่สิบนิดแหละ
ผมสั้นแบบสั้นสั้นอย่างนี้เลยนะคนหนึ่งแล้วก็แล้วก็ผมปะบ่าคนหนึ่ง ก็ใส่สายเดี่ยวทั้งคู่

เขาก็เดินคุยกันไปเดินกลับไป
ผมก็ปิดประตูมาก็นุ่งกางเกงเสร็จแล้ว
มีเสียงเคาะทีนี้หนักหน่อยปังปังปัง

เป็นผู้ชายแต่งตัวดีใส่เสื้อโปโล

ครับ อืมอ่า

มีอะไรครับเขาบอกนาย นาย
มีอะไรให้ใช้ไหมครับพอดีผมดูแลที่นี่อยู่

ก็ปิดประตูพอปิดประตูปุ๊บเสียงมันออกจากตู้เสื้อผ้ามา
ดีจังเลยเนาะ อุ้ยอุ้ย

เสียงมันมันรอดออกมาแต่มันมาทางจากตู้เสื้อผ้า ดีจังเลยนะ เสียงผู้หญิง
ผมคิดว่าไอ้ห้องที่มันติดกันน่ะน่าจะคุยเสียงดังหรืออะไรมันรอดออกมาได้ ครับ
ก็พยายามฟังมันก็ไม่มีมันก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรละมันก็ได้ยินแค่นั้น
ก็มาบนเตียง มาบนเตียงก็นอนลงบนเตียงยังไม่ได้ปิดไฟนะครับ
สวิตช์ไฟมันอยู่ขวามือผมก็นอนชิดขวาไว้ว่าจะปิดไฟ
จังหวะจะปิดไฟ มันมีลมแผ่วออกมาข้างหู ดังฟีดแล้วก็ดีจังนะ
พี่มานอนเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม พอดีมันนอนไม่หลับ
ผมไม่อยากอยู่ห้องนี้แล้ว ผมก็รีบหิ้วกระเป๋าไป
ก็เดินไปทางเดินทางเดินนะครับทางเดินจะยาวๆ ไปถึงไอ้มุมบันไดชั้นสี่
ก็เจอน้องผู้หญิงสองคนนั่นแหละนั่งอยู่ นั่งกันคนละขั้นนะครับ
นั่ง ใช่นั่งตรงบันไดริมบันได นั่งตรงบันได
มันก็หันมายิ้มกับผมผมก็ไม่สนใจอะไรแล้วตอนนั้นรีบเดินลงไป
พอถึงชั้นสามก็เจอน้องผู้ชายยืนหันหลังอยู่ โหโรงแรมอะไรน่ากลัวจังวะ
ครับเจอน้องผู้ชายยืนหันหลังอยู่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็เดินไปถึงห้องคุณแอ๋ว พอเปิดประตูได้
คุณแอ๋วเปิดไฟหมดเลยทุกดวงที่มีทั้งหมดเราก็ไม่อยากจะถามไม่ไม่อะไร
เพราะเขาเป็นนายทุนเราด้วยเป็นผู้ว่าจ้างเราด้วย
ผมก็โอเคเดี๋ยวผมนอนข้างเตียงแล้วกัน แล้วเราก็ไม่เล่าไอ้สิ่งที่เราเจอ
ไม่เล่าครับเดี๋ยวผมนอนข้างเตียงแล้วกันนะคือเตียงเนี่ย
ตรงนี้ผนังห้องน้ำใช่ไหมครับเตียงก็จะเป็นอย่างนี้
ตรงนี้ก็จะมีช่องว่างอยู่ผมก็จะนอนช่องว่างเนี่ย
ก็ปูผ้านอนพี่แจ๊คปิดปิดไฟปิดอะไรหมดแล้วปูผ้านอน
จังหวะที่นอนหันหน้าเข้าหาผนังอยู่นะเสียงในห้องน้ำอะเปิดก๊อกน้ำอะครับ
เปิดน้ำแบบฟูขึ้นมาคือเปิดฟูดเปิดแบบเปิดวาวแบบหมดเลยอะครับ
ผมก็คิดว่าโรงแรมมันเก่ามันน่าจะแรงดันน้ำน่าจะสูงก๊อกมันเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลุกขึ้นเปิดไฟเปิดไฟในห้องเปิดไฟห้องน้ำแล้วก็ปิด
ห้องน้ำเขาโซมกว่าห้องน้ำผมอีกนะห้องน้ำห้องคุณแอ๋ว
ก็ปิดปิดเสร็จก็ปิดประตูห้องน้ำ
ทีนี้คุณแอ๋วบอกเปิดไฟไว้สักดวงได้ไหม
ผมบอกงั้นก็เปิดไฟโต๊ะเครื่องแป้งแล้วกัน
เพราะว่ามันมันไม่รบกวนการนอนครับ

เพราะเราเหนื่อยเราไม่ได้นอนเราไม่ได้พัก
ก็ลุกแต่รอบนี้มันมีไฟไฟโต๊ะเครื่องแป้งอยู่แล้ว

ไฟห้องน้ำอะครับ มือนี้มันไวกว่าไปเปิดประตูออกไวกว่า
ใช่พอเปิดปุ๊บสิ่งแรกที่เจอคือผู้หญิงนั่งยองอยู่ข้างถังน้ำ

ครับผู้หญิงเลยผมผมยาวนั่งแก้ผ้านั่งยองอยู่นะ
ไฟที่โต๊ะเครื่องแป้งที่มันสาดเข้าไปแล้วผมแข็งแข็งแบบแข็งเลย
แข็งมือแข็งทุกอย่างคือแบบชาเหมือนคนเอาน้ำเย็นมาลาดหัวแบบชาไปทั้งตัวเลย
ขยับก็ไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้
ไอ้เคลื่อนไหวไม่ได้เราว่าหนักละไอ้ผู้หญิงนั้นค่อยๆหันหน้ามาเลยเนี่ย เฮ้ย

ใช่ครับค่อยหันหน้าผมหลับตาแบบหลับปิดเลยแล้วก็ค่อยที่จะดึงสติตัวเองกลับมา
แล้วก็เอามือคำผนัง คำผนังไปไปที่นอน
ไปถึงที่นอนผมล้อมตัวลงนอนเลยแล้วก็คว่ำหน้าเลย
คุณอาบอกอ้าวแล้วทำไมไม่ปิดน้ำผมไม่พูดไม่ตอบไม่ไม่อะไรเลย
เขาก็เลยลุกขึ้นมาเปิดไฟเปิดไฟแล้วก็เข้าไปปิดปิดน้ำ
เขาไปปิดปกติ ปกติครับ ปกติก็ปิดน้ำเสร็จผมก็นอนไม่หลับละ
เวลาก็ตีสี่กว่าแล้วรออย่างเดียวคือรอให้มันสว่าง
ประมาณเจ็ดโมงกว่าก็เริ่มได้ยินเสียงรถบนถนนวิ่งกันนี่ละ
ก็เดินลงมาเดินลงมาคือน้ำไม่อาบด้วยนะวันนั้นไม่เข้าห้องน้ำอีกเลย
ผมเข้าใจอารมณ์นั้นคือออกจากที่นั่นให้เร็วที่สุด
ใช่ครับลงมาก็เจอลุงที่ฟ้อนต์นั่นแหละผมก็คิดในใจเออลุงแข็งแรงดีนะ
ไม่เปลี่ยนกะไม่เปลี่ยนอะไรตั้งแต่เมื่อคืนยันตอนนี้ยังยืนอยู่เลย
ลุงถามว่าหลับดีไหมหนุ่ม ผมก็เล่าเรื่องให้ฟังว่ามันมี
ผมถามผมถามแกถามว่าหลับดีไหมผมก็ถามแกกลับว่า
ผมถามจริงว่าที่นี่ให้คนนอกที่ไม่ใช่แขกเข้ามาได้ด้วยเหรอ
แกก็ถามว่ามีคนไปไปเรียกเหรอผมบอกว่ามีมีผู้หญิงรอบหนึ่งสองคน
ก็อธิบายรูปร่างลักษณะไปอีกคนหนึ่งผู้ชายก็อธิบายรูปร่าง
แกก็บอกอ๋อ ไอ้ผู้หญิงสองคนอะมันตายไปนานแล้ว เฮ้ย ครับ

ใช่ครับพูดแบบชิลมาก พูดชิลมาก อืม อืม
มันเคยทำงานอยู่ตรงนี้แหละเป็นฟ้อนต์นี่แหละรถชนตายไปหลายเดือน
ลุงเล่าได้ชิวมากนะ ลุงบอกอ๋อธรรมดาที่ไหนก็มีผี เออ
ผมก็ไม่ถามอะไรต่อแล้วก็ไม่เล่าอะไรต่อผมก็ลุกงั้นขอตัวลาเลย ครับ
ก็ออกจากโรงแรมตอนที่เดินออกจากโรงแรมไอ้ประตูเหล็กที่ผมเปิดไว้
มันก็ยังเปิดอยู่เท่าเดิมนะก็ยังไม่มีใครปิดหรือเราคิดว่าเออคนก็คงออกไป
ลากกระเป๋าออกไปหน้าโรงแรมรถที่มันวิ่งผ่านไปผ่านมาผู้คนต่าง
มันหันมามองผมหมดเลยนะ มองผมกับคุณแอ๋วอะแล้วก็วินมอไซค์ฝั่งตรงข้ามก็มอง
ไม่ได้มองคนเดียวมันมองกันมองกันหมดอะ ผมก็แต่งตัวแปลกหรือเปล่าหรือ
หรือเรามาจากต่างถิ่นหรืออะไรก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรก็ขึ้นรถ
ขับรถออกมาประมาณสามสี่โลผมโดนตำรวจจับ ครับ สกัดจับเลยนะครับใช้คำว่าสกัดจับ
แล้วผมก็ถามว่ามีอะไร เขาบอกว่าเนี่ยมีคนโทรแจ้งเมื่อ กี้ว่าคุณน่ะบุกรุกพื้นที่ส่วนบุคคล อ่า
ต้องสงสัยว่ารักทรัพย์ อ่าขอค้นรถหน่อย ใช่ใช่ อ่า เอาเห็นเราลากกระเป๋าออกมา เออ
ก็คนครับผมก็อธิบายให้ฟังว่าเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้แล้วผมก็บอกเนี่ยผมมาจากโรงแรมตรงเนี้ย
ผมก็ขับรถตามนึกว่าจะพาไปสถานีตำรวจ ครับ
ไม่ครับพามาที่โรงแรม กลับไปที่โรงแรม กลับไปที่โรงแรมใหม่อ่า
แล้วก็เรียกผมลงจากรถแล้วชี้ขึ้นไปว่าดูชั้นสอง
ผมก็แงนดูโรงแรมเขียนว่าปิดชั่วคราว
โรงแรมปิดเหรอ ปิดครับ
เดินไปที่ล็อบบี้อะ มันเหมือนไม่ ไม่มีคนอยู่มาหลายเดือนอะ
คือบนเคาน์เตอร์ก็ฝุ่นฝุ่นแบบละอองฝุ่นทั้งนั้นเลย

ใช่ครับ ผมเลยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า เฮ้ย
ผมขออนุญาตเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ได้ไหม

ผมเดินไปดูเงินเงินวางอยู่เจ็ดร้อยนะ เรา

เพราะตอนที่ยื่นให้ลุงลุงบอกว่าวางไว้นั่นแหละ
เงินยังอยู่ ผมไม่ได้เก็บกลับก็เออ
คือรู้แล้วว่าเราโดนแต่เราโดนแบบ

ก็เดินออกมาปุ๊บเจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังว่า
ถามผมว่าอ้าวแล้วมาพักได้ไงโรงแรมปิดอยู่ อืม

แต่มันไม่ได้ล็อกห่วงคือประตูเนี่ยเวลามันรูดมันจะมีห่วง

อีกข้างไม่ได้ล็อกมันก็เปิดได้

ครับ แล้วผมก็เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง

รูปถ่ายลุงกับกระถางทูบ
รูปชาตะมรณะอย่างนี้เหรอ รูปหน้าศพ ใช่ครับ

รูปถ่ายลุงเลยหน้าลุงเลยแล้วก็มีกระถางทูบ
แล้วก็แก้วน้ำแห้งอยู่ใบหนึ่ง

ผมก็บอกว่าเจ้าเล่าให้ผมฟังได้ไหมพี่
ว่าที่นี่มันมีประวัติอะไรบ้าง อืม
เขาบอกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ย
มันไม่ใช่โรงแรมจ๋าร้อยเปอร์เซ็นต์

กึ่งกึ่งซ่องกึ่งอะไรพวกนี้

แต่ว่าที่นี่ไม่มีเด็กในสังกัดตัวเอง
แต่ว่าคนที่มาขายบริการก็จะนั่งกันตามบันไดนี่แหละ
โอ้ ย เวลา แขกเดินขึ้นไปก็จะเลือกเอา

แล้ว ที่นี่เกิดเหตุบ่อยมาก

พวกมาเปิดห้องผียากันเล่นยากันอะไรอย่างนี้
แล้วก็ชั้นสี่ตำรวจบอกชั้นสี่อะ
มันมีอยู่ห้องหนึ่งริมซ้ายสุดอะ
ผู้หญิงผูกคอตายกับตู้เสื้อผ้า

ใช่ผูกกับลาวอะครับลาวในตู้เสื้อผ้า
สาเหตุที่ผูกเพราะว่าไปตรวจแล้วตัวเองติดโรคร้าย

นี่คือเคสเคสที่ผูกคอตาย
แล้วก็เคสอีกเคสหนึ่งก็คือเมายาแล้วก็ไล่ฆ่า
เสียชีวิตไปสองศพชั้นสี่เหมือนกัน
ก็น่าจะที่ผมได้ยินว่าเสียงวิ่ง

ส่วนเจ้าของโรงแรมเขาตายไปนานแล้วก็ตายตายไปหลายเดือนแล้ว

ทีนี้ โรงแรมเนี่ยก็เลยถูกทิ้งไว้โดยที่ยังไม่ได้ตัดไฟยังไม่ได้ตัดน้ำ

เพราะว่าไม่มีใครดูแลต่ออะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็โอเคตอนนั้นอยากไปวัดอย่างเดียวแล้ว

ก็ ก็ขอตัวกลับ
พอทำบุญได้วัดแรกคุณแอ๋วเขาเล่าให้ฟังว่า
เมื่อคืนกำลังนอนอยู่
ผู้หญิงมายืนชี้หน้าที่ปลายเท้า
ผู้หญิงผมยาวยืนชี้หน้า
เขาเลยตกใจแล้วพลิกตัวคว่ำหยิบโทรศัพท์โทรหาผม

ผมว่าน่าจะใช่เพราะเขาบอกผมยาว

แล้วก็มันมันไม่จบเพียงแค่เรื่องโรงแรมนะครับ
พอทำบุญก็ตะเวนผมทำทุกวัดเลย
เจอวัดไหนเข้าเจอวัดไหนเข้าเจอวัดไหนเข้า
จนเวลาหกโมงเย็น
ผมนอนที่ปั๊มคือนอนในรถนั่นแหละ
นอนกะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหลืออีกแค่สองสามจังหวัดก็จะถึงกรุงเทพละ อืมอืม
ก็นอนในรถก็นอนไปล่วงเลยประมาณชั่วโมงกว่าก็ทุ่มกว่า
มันสองเลนบ้างสี่เลนบ้างสลับตัดกันไป
ขับไปอยู่สองสามชั่วโมงแล้วนะ
ถนนเนี่ยจากสี่เหลือสองจากสองเหลือเลนเดียวแล้วมาสอง
แล้วอยู่ดีก็กลายเป็นลูกรังเลย

ไกลอะพี่มันไม่ได้ใกล้ว่าเราจะเลี้ยวรถกลับหรืออะไรนะ ครับ
มันก็บอกเลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาปั้งเจอสุสาน

จะดันเข้าไปดูว่ามีทางไหมก็ไม่ใช่ยังไงมันก็คือสู่ศาลอะ

ถอยรถออกแต่ก็มุ่งหน้าไปทางเดิมนะครับ

แต่ตั้งแต่สองทุ่มนะออกจากปั๊ม

ทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม

แล้วก็ไม่โผล่ตรงไหนเลยไม่เห็นอะไรเลย

ไม่มีบ้านคนเลยคืนนั้นโชคดีหน่อยว่าพระจันทร์เต็มดวง
ก็เห็นแต่ทุ่งอย่างเดียวเลยเป็นทุ่งโล่งทุ่ง

ผมก็ยังล้างตรงไปอย่างเดียวเพราะว่าเราคิดว่าเราตรงอย่างเดียวอะ
เพราะจีพีเอสก็ให้ตรงอย่างเดียวเราจะย้อนกลับไปก็ กลับ กลับไปมันไกล

ตรงอย่างเดียวจนน้ำมันรถมันจะหมดแล้ว

ไอ้จังหวะที่หันหน้ามองเนี่ยจะว่าไง
มีบางสิ่งบางอย่างกระโดดให้ผมชน

ผมอะขาหนึ่งแตะเบรกกันนะ

เอาไงดีจะลงไปดูก็มันมืดมันมันเปลี่ยวมันไม่มีอะไรเลยอะ
ก็มองกระจกหลังไม่เห็นอะไรพี่
ไม่อะไรก็ขับต่อไปเดี๋ยวค่อยไปลงดูรถแล้วกันว่าจะเป็นอะไรไหม

จนผมอะท้อแล้วน้ำมันก็จะหมดแล้ว

ว่าสิ่งที่ตามมาหรืออะไรก็ที่ตามมา

ขอให้เปิดทางได้ไหมเห็นใจผมเถอะผมเหนื่อยแล้ว
เปิดกระจกโยนเหรียญออกไปขับไปไม่ถึงสองกิโลเจอเมือง
เมืองใหญ่โตเลยเมืองแบบ จังหวัดเลยอำเภอ เมืองเลยครับ จังหวัดเลยป่ะเฮ้ย
เฮ้ย ไปไหนอะ
ไม่รู้สิ่งที่มันบังเรามันตามมามันยังไง ครับ เราไม่รู้เลย
ทีนี้ได้พักแล้ว ก็มีรีสอร์ทผมได้พักรีสอร์ท
ชวนคุณแอ๋วไปหาหลวงพ่อที่เราเคารพที่เรานับถือ

เดินไปหลวงพ่อนั่งอยู่หลวงพ่อหันมามองแล้วบอกว่า
ไอ้ทิศ มึงไม่บอกมันอะว่ามีคนตามมาสองคนอะ

บอกคุณแอ๋วอะ ให้ผมมาบอกคุณแอ๋ว
ผมบอกผมไม่เห็นนะผมเห็นผมก็คงบอกแล้วอะ
ผมถามว่าหลวงพ่อเห็นเป็นยังไงอะ
มีผู้ไอ้ผู้หญิงสองคนผมสั้นสองคนอะตามตามมา จริง มาจากโรงแรม มาจากโรงแรมเหรอ
แล้วหลวงพ่อแกก็จับอาบน้ำมนต์ อาบน้ำมนต์

โอ้โหเดี๋ยวนี้เล่าเหมือนชิลมากเลยเดี๋ยวนะ

เข้าไปในโรงแรมที่มันเป็นโรงแรมร้าง

ได้กลับขึ้นไปดูบนห้องที่เราพักไหมหรือ

ถูกไหมครับว่าที่นี่มันร้างแน่

โอ้โหแล้วไปนอนยังไงดีไม่กินอะไรเข้าไป

อยากรู้เหมือนกันว่าสภาพห้องจะเป็นยังไงตรงที่เรานอนเป็นยังไง ครับ
และอีกอันหนึ่งคือขับรถเหมือนไปอีกมิติหนึ่งไปไหนก็ไม่รู้
มีเส้นทางลับให้ ปรับ เปลี่ยนเส้นทางนี้ หมายถึงว่าเป็นเส้นทางนี้ตลอดเลย ไม่ ไม่ครับ ไม่ไม่ใช่คร
มันให้ไปทางนี้ตลอดเลยแล้วมันแปลกตรงที่ว่าป้ายบอกทางมันก็ไม่มี
มันก็ไม่มีพอผมพอผมหลุดหลุดถนนใหญ่มาปุ๊บอะ มันไม่มีป้ายบอกทางไม่มีอะไร
แต่มันเป็นสี่เลนอยู่เราก็คิดว่าเออมันมันไปทางนี้แหละ
และไอ้จังหวัดที่คุณกิตบอกว่ามันไม่ไกลจากกรุงเทพมาก
มันก็ไม่น่าจะพาไปทางที่มันเป็นทางทุ่งแล้วนะ
มันต้องเป็นทางหลักสี่เลนอย่างเดียวถูกไหมครับ
อย่างมันง่ายมากไงแต่กลายเป็นว่าขับไปเล็กลง

นะเป็นถนนที่ดีมากเหมือนถนนที่กำลังทำอะแต่
แต่มันไม่ได้ก่อสร้างอะไรไง

มันหายไปหรือว่าขับรถอยู่ตรงเส้นทางเนี้ย
แล้วมันใช้เวลาอยู่นั้นนานมากแต่มาโผล่อีกทีนึงเนี่ย
ระยะทางถ้าจากจุดเริ่มต้นกับเวลาที่หายไปมันนิดเดียว
แต่มันไปวนอยู่ในนั้นเนี่ยตั้งนาน
โดยเฉพาะเส้นทางที่เกิดลักษณะแบบนี้บ่อย
เส้นทางทางภาคเหนือคุณกิต มีคนโทรมาเล่าเยอะมาก
ไอ้เส้นเส้นเส้นรองนะไม่ใช่เส้นหลักนะก็จะเจอลักษณะแบบเนี้ย
เท่ากับว่าตอนนั้นก็หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ ใช่ครับ

แต่ก็ยังคิดจนถึงทุกวันนี้นะยังคิดอยู่
ว่าว่าทำไมเราขับมันไกลจังมันนานจังมันหลายชั่วโมงจัง

ใช่ครับทั้งทั้งที่ว่าอย่างที่พี่แจ๊คบอกว่า
จังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งมันมันใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าเอง ใช่

ประเด็นคือมันไม่ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา

และจากจังหวัดที่คุณกิจบอกว่าจากอุบลนะ

ทางมันแบบมันไม่น่าจะมีอะไรที่มันซับซ้อนไปมากกว่านี้ไง ส่วนเรื่องโรงแรมผมว่ามันเป็น จังหวะซวย เหมือนดวงตกอะหลวงเพราะหลวงพ่อก็บอกว่าดวงตกนะทิศช่วงเนี้ย ใช่ครับ ตามมาด้วย แล้วถึงขนาดตามมาด้วย น่ากลัวเรื่องนี้น่ากลัวมากเรื่องของหลงหลอกหลอน ขอบคุณคุณกิ ครับ
นะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้หลอนกันขอบคุณนะครับแล้วก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้อย่าเก็บไว้คนเดียวครับรีบส่งเรื่องราวของ ครับผม
คุณมาที่อีเมลของรายการที่ โกสเตชั่น ดอท ไทยรัฐ
จีเมล ดอท คอม พิมพ์เรื่องย่อมาว่าพี่ผมหนูมีเรื่องผีจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็พิมพ์เรื่องย่อๆให้ทีมงานพอได้อ่านสักนิดนึงพร้อมเบอร์ติดต่อกลับครับ
ผู้ชมครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเรามี
เวลาหมดหมดเวลาครับลาทุกท่านไปก่อนครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์
ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณกิตครับขอบคุณครับ
รับชมเรื่องราวผีโคตรดุทะลุล้านวิว
กับรายการสถานีผีดุในเพลลิสต์นี้
คลิกเพื่อรับชมกันได้เลยครับ